แต่ว่าวันนี้ตลอดกินของเราพลาดไม่ได้อย่างที่เราเกริ่นกันเอาไว้คุณผู้ชมครับ
เพราะว่าตลอดกินวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปหาของอร่อยง่าย
เป็นข้าวแกงที่ทานง่ายมากแต่อร่อยระดับเทพระดับตำนาน
พาไปที่จังหวัดสมุทรสงคราม
ว่ากันว่าร้านข้าวแกงร้านนี้เป็นร้านที่เด็ดที่สุดของที่นั่นจริง
ไปพิสูจน์ด้วยกันเลยในช่วงของ ตลอด กินตลอดกิน
ตลอดกินวันนี้นะครับเดินทางมาที่จังหวัดสมุทรสงคราม
มาที่นี่ก็ตามล่าหาความอร่อยเหมือนเดิม
แต่ไหนมาถึงที่จังหวัดสมุทรสงครามต้องไปหาความสด
จะสดยังไงผมว่าไปที่ตลาดสดรับรองสดแน่นอน
ตลาดสดแม่กองคุณผู้ชมตามผมมาเลย
นั่นมันโสดไม่ใช่สดสดของเราเนี่ยหมายถึงตลาดสดนะครับ
และร้านที่เราจะไปตามล่าหาความอร่อยในวันนี้มีชื่อว่าร้านข้าวแกงป้าอ้วน
ซึ่งร้านข้าวแกงแห่งนี้ตั้งอยู่ในตลาดสดเมืองแม่กรองนั่นเองครับ
แล้วผมอยู่ในตลาดสดแม่กองแล้วนะคุณผู้ชมนะอยู่บริเวณด้านหน้านั่นแหละ
วันนี้เดี๋ยวจะพาไปเดินตลาดก่อนก่อนที่จะไปตามล่าหาความอร่อย
เพราะว่าร้านที่เราจะไปเนี่ยก็อยู่ในตลาดสดแม่กองนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆว่าตลาดสดแม่กลองในวันนี้คึกคักขนาดไหนครับ
เดินมาในตลาดสดแม่กองแน่นอนคุณจะเจอกับกุ้งหอยปูปลาอาหารสดอาหารทะเลมากมาย

ปลาเราตัวใหญ่อย่างนี้ไปเอามาจากไหนเนี่ย

วังกุ้ง วังกุ้งตกใจนึกว่าไปเอามาจากวังไหน
ผมถามหน่อยได้ไหมราคาตัวใหญ่อย่างนี้ขายยังไงเนี่ย
ถ้าเป็นสิบโลเลยจะเป็นสองร้อยร้อยแปด

ถ้าสามโลสี่โลมันก็ร้อยห้าร้อยหกลด

สวยจ้าเรียกป้าเดี๋ยวล่อร้อง
พี่พี่

ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าไอ้ปลาทูแม่กองของเรา

แต่ถ้าบางเข่งขายสามเป็นปลาชีนะ

คุณพี่ขายอยู่ที่นี่มานานแล้วใช่ไหม

เดี๋ยวน้องเดินตรงไปนะสุดตอกนี้นะคะ

พอเลี้ยวฝาเสร็จมันจะมีร้านกุช่ายทอดตรงซ้ายมือนะ
โดนตรงไปตรงเลยเลี้ยวอีกทีก็เห็นแล้ว
ตรงนั้นมันจะมีร้านปลานึ่งกับข้าวสำเร็จอะ
เดินเข้าไปเลยจะเห็นนะคะ อ๋อ

น่าจะเจอสำหรับร้านข้าวแกงป้าอ้วนนะ

จริงแล้วเดินมานิดเดียวก็ถึงแล้ว

แต่ถ้าหาไม่เจอถามคนแถวนั้นเขาก็รู้จักกันหมดล่ะครับ
สังเกตไม่ยากร้านที่คนเขาต่อคิวกันยาวนั่นแหละครับ
ต่อคิวนะไม่ใช่ไทยมุง

สวัสดีครับ ป้าอ้วนใช่ไหม สวัสดีค่ะ ค่ะ
เห็นเมนูแต่ละอย่างของป้าอ้วนแล้วอยากจะกินหมดทุกอย่างเลย
มีอันไหนอยากจะโชว์อยากจะให้ลองชิม
แล้วก็จัดมาให้หมดเลยนะป้าอ้วนนะ ค่ะ สั่งเรียบร้อย ง่ายไหมดูง่ายเนาะ
จะไปนั่งพูดคุยกับป้าอ้วนถึงที่มาที่ไปของร้าน
รวมไปถึงไปนั่งชิมด้วยว่าของเขาเนี่ยเด็ดจริงหรือเปล่า
เอาล่ะคุณผู้ชมครับโอ้โห อาหารวางเรียงลายเต็มไปหมดเลย
อ้วนก่อนที่เราจะชิมกันเล่าที่มาที่ไปก่อน
เห็นบอกว่าร้านเราเนี่ยระดับตำนาน

ปีค่ะ ยี่สิบสามปีแล้วนะ

ไม่ได้มากินนะวัยรุ่นตีกันวัยรุ่นตีกัน

บอกหน่อยได้ไหมว่าเมนูที่ขายดีเนี่ย

คนลูกค้าเขาติดอกติดใจ
คือเราใช้วัตถุทุกอย่าง

ลูกชิ้นเราต้องมาลวกเองตีเองแล้วก็ลวกเอง
ต้องทำให้ได้วันละหกสิบกิโล
โหปลายี่สกตายเกลือนเลยนะครับในวันนั้น หาย

เอาแต่ยังไงซะก็บอกว่าขายดีมาก
หิวแล้วป้าอ้วนขอกินเลยนะ

ถอดหน้ากากขอถอดเฟสชิลออกก่อนแล้วกัน

อย่างแรกเมนูเด็ดห้าดาวของที่นี่เลย
แกงเขียวหวานปลายี่สก ราดข้าวไปเลย
แกงเขียวหวานกินกับราดข้าวถึงจะอร่อย
ราดน้ำลงไปนิดนึงแบบนี้
แกงเขียวหวานปลายี่สกนี่อร่อยมากนะ

ตัวน้ำแกงเขียวหวานเนี่ยมันเข้มข้น
ชิ้นปลายี่สกอะมันหนึบมันเด้งอยู่ในปากเคี้ยวไปหนุบเลยมันนุ่มด้วยนะอร่อยเลิศรสเลยล่ะ

เป็นเนื้อที่แบบฝอยเลยนะปลากระเบนแล้วเขาเลาะเอา
ยอดอ่ะคือกลิ่นมันหอมมากนะอย่างแรก

กก็ยังมีอีกหลายเมนูนะครับที่อร่อยไม่แพ้กัน
ไม่ว่าจะเป็นไข่พะโลแกงปลาดุกแกงเทโพก็มี

แถมป้าอ้วนใช้แต่ของดี
พิถีพิถันขนาดนี้ราคาจะสักกี่บาทกันล่ะจ๊ะ

เช็คบิลมา โต๊ะนี้เท่าไหร่
บอกหน่อยได้ไหมว่าแต่ละราคาที่ลูกค้าเข้ามาทานเนี่ย
จานหนึ่งใส่ข้าวแกงอย่างหนึ่งใส่ราดข้าวหนึ่งอย่าง

อย่างเดียวสามสิบสองอย่างสี่สิบ
สี่สิบบาท ราคาย่อมเยาว์นะ
อาฮาราคาย่อมเยาว์ขนาดนี้ต้องมากินนะครับ
ซึ่งการเดินทางมาร้านป้าอ้วนก็ไม่ยากเมื่อถึงปากทางเข้าเมืองแม่กรอง
จากนั้นชิดซ้ายเลี้ยววนขึ้นทางยกระดับเข้าเมือง
วิ่งตามป้ายมาเลยตรงมาเรื่อยจะเจอสี่แยก
จากนั้นข้ามแยกไปก็จะถึงตลาดแม่กรอง
สามารถจอดรถที่หน้าตลาดและถามชาวบ้านแถวนั้นได้เลย
คนเขารู้จักกันทั้งตลาดล่ะครับ เห็นบอกว่าเป็นลูกค้าประจำ ทุกมื้อทุกวัน แน่นอนทุกมื้อทุกวัน ส่วนใหญ่ที่นี่อร่อยแทบทุกเมนูนะ อ่าแต่ผมทานนี่ประจำไง อืม
และตามธรรมเนียมของเรานะครับในช่วงของตลอดกินร้านนี้อร่อยแบบนี้
ก็จะมอบเอาไว้เป็นที่ระลึกเป็นเครื่องการันตี

นี่ครับขอบคุณป้าอ้วนนะครับ
จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยที่ไหนนั้นติดตามกันให้ได้นะ
แต่สำหรับในวันนี้ร้านนี้ผมบอกเลยว่าอร่อย จริง เด็ด มาก อร่อยจริง เด็ดมาก อือหือ

บอกจริงนะคือร้านนี้คนที่เขาไปทาน

บางคนเขาขับรถมาจากกรุงเทพเพื่อจะมาทานจริง

คือทานได้ทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วแล้วก็อร่อยเด็ดด้วยนะคะ